ก็มาให้กำลังใจคุณหมอนะคะ
ขอให้แบบมีพิมพ์ครั้งที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปเลยค่ะ
จริงเป็นที่ปรึกษาเรื่องความสวยความงามอย่างนี้
จริงเมย์ส่วนใหญ่ที่ปรึกษาเมย์จริงจะเป็นเพื่อนสนิท
ไม่ว่าจะเป็นเป้ยกับพี่หนิงเนี่ยเขาเป็นกูรูเรื่องความงามอยู่แล้ว
แต่ก็วันนี้ก็มาฟังคุณหมอด้วย

เพราะว่าได้ข่าวว่าเขาเป็นกูรูที่แบบรู้เรื่องเรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับใบหน้าค่ะ

เขาบอกว่ามีเพจมามาแอนตรงแอนตี้อะไรมา
คือจริงแล้วมันเป็นเพจเกี่ยวกับฟุตบอล
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คงด่าไปด่ามาแล้วก็เริ่มมาถึงเรา
แล้วเขาก็เอารูปเราไปลง
แล้วก็เขียนแบบค่อนข้างหยาบคาย
มากจริงเมย์ไม่ค่อยอยากจะสนใจเรื่องพวกนี้แล้วมันน่าเบื่อ
คือคนในอินเตอร์เน็ตจะเขียนอะไรก็เขียนได้
ไม่ค่อยได้คิดมากตรงนี้
เยอะจนเกินไปแล้วก็เข้าไปอ่าน
ก็เลยต้องเข้าไปอ่านพออ่านแล้วค่อนข้างตกใจ
ค่ะ เอ่อ ไหนที่มันจี๊ดสุด เออที่มันแรงสุด
เอารูปเราไปลงแล้วก็เขียนถึงเจประมาณว่าแบบ
กูอิจฉามึงจริงเลยว่ะที่หากะหรี่สวยระดับดารามาเป็นเมียได้อะไรอย่างนี้
มีภาพที่เราเที่ยวทะเลกันมาเขียนว่าเจเนี่ย โดดซ้อมมาเที่ยวกับเรา
ซึ่งเขาไม่เคยโดดเราไปกันในวันหยุด
เราเที่ยวได้แค่สองวันเราต้องรีบกลับมาพาเขาไปซ้อม
แล้วก็หลายคนก็พยายามเข้าไปเตือนเขา
เขาก็จะตอบด้วยคำหยาบคายแบบเป็นคำหยาบมาก
อย่างเช่นเสือกอะไรครับอะไรอย่างนี้
แล้วก็ สุดท้ายแบบว่าทุกคนบอกว่าให้เมย์ทำอะไรหน่อยอะไรอย่างนี้
ไม่ได้อยากทำอะไรแบบนี้เมย์ไม่ชอบกันที่ทุกคนมองว่าเมย์เป็นพวกแบบเอาเรื่อง
หรือว่ารุนแรงหรือว่าขี้ฟ้องเราไม่ชอบเลย
จริงก่อนอันนี้ไม่ได้ไป inbox เผื่อเขาไหมคะ?
ไม่มีอินบล็อกแต่ก็เลยเข้าไปแสดงตนนิดนึงไปตบมือให้กับคำพูดหยาบของเขา
เขาก็พิมพ์กลับมาว่าเสือกคุยอะไรครับอะไรอย่างนี้
แล้ว ดูดเสียงกันดีไม่ไม่อยากพูดหยาบแต่มันคือความจริงอะ
แล้วพอแฟนคลับเราเข้าไปกระหน่ำ
แล้วคนเข้าไปเตือนว่าระวังโดนแบบติดคุกหรืออะไรอย่างนี้นะเขาก็จะแบบท้าทายมากโดยการพิมพ์ว่า
ช่องโหวของกฎหมายมีเยอะเขายังอยู่ดีกินอิ่มแบบสบายใจอะไรอย่างนี้
ก็ไม่อยากสนใจตรงนี้แล้วแต่ว่าแจ๊คพี่แจ๊คผู้จัดการเขาแบบไม่ยอมอะ
หลายคนบอกว่าถ้าไม่รักตัวเองนะก็ให้ช่วยทำให้สังคมมันดีขึ้นอะไรอย่างนี้
ฟุตบอลไทยไปไกลแล้วแฟนคลับก็น่าจะแบบยกระดับขึ้นอีกหน่อย
ไม่ใช่แบบ เขียนคือมาด่าเมย์ทำไมอะเมย์ทำอะไรผิดอะ
ก็แค่มีแฟนเป็นนักฟุตบอลเนาะ แล้วในฝั่งของเจเจเขาว่ายังไงบ้าง เออไม่ได้เล่าให้เขาฟัง
ตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าใครมาด่าอะไรหยาบขนาดไหน
ตอนหลังก็คือผู้จัดการเขาก็บอกเขาแล้วพอเขาอ่านเขาก็โกรธอะค่ะ
เขาก็แบบโหไม่รู้เลยว่าด่าแบบแรงขนาดนี้อะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดว่าจับตัวได้เมื่อไหร่บอก
ด้วยนะ จะไปยืนให้ให้ด่าดูซิจะกล้าด่าไหมอะไร

เป็นเขาออกตัวว่าเป็นติ่งของสโมสรบุรีรำนะคะ
ว่าเอารูปเราที่เราไปเที่ยวภูเก็ต
คือไปเขียนแบบหยาบอะค่ะ

อันนั้นพอเราแสดงตัวไป

ที่ท้าทายมากก็คือ

อันนั้นแหละ เอ่อ
พูดไม่ได้อะเดี๋ยวจะลำบากเซ็นเซอร์เนอะเอาเป็นว่าเป็นหีบศพ

เขาพยายามเอาแบบผลงานเก่าเรามาล้อเลียน
แบบหยาบคายอะเออเมม
ไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาเราคงคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง

สร ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าเขาเขาคือติ่งฟุตบอลน่ะ แต่
ก็คงไม่ไปด่านักเตะลิเวอร์พูลเป็นกะหรี่

มันก็ไม่ได้ทำให้ทีมที่เขาชอบเป็นแชมป์หรอกเนาะ
จริงแล้วเวลาที่แบบที่ถ้าเรารักทีมไหน
เราก็ไปเชียร์ไปให้กำลังใจดีกว่ามาทำเรื่องแบบนี้
มันเสื่อมเสียแล้วเสื่อมเสียไปถึงแฟนกลุ่มอื่นที่เขาดีด้วย
อันนี้ต้องถามคุณแจ๊คผู้จัดการพี่แจ๊คค่ะ
เป็นคนทำทุกอย่างเพราะว่าเมมไม่เอาเวลามีค่าของเมมมาเสียเวลากับคนพวกนี้
แต่ครั้งนี้ถึงที่สุดไหม
ก็เมย์บอกแค่นี้ว่าตอนนี้ไม่ต้องมาพยายามติดต่อเมย์หรืออะไร

แล้วก็เวลาของเมย์ตอนนี้จะหมดไปกับการชงกาแฟ
เมย์อยากเปิดร้านกาแฟเมย์อยากทำเครื่องสำอาง
เมย์กำลังจะขยายเลสตันเพิ่มที่โคราช
แล้วก็เวลามันเป็นเงินเป็นทองไม่มีเวลามานั่งด่าใคร
แล้วก็ ไม่คุยอะค่ะก็
ก็ให้กฎหมายจัดการดีกว่า
จะเขียนต่ำขนาดไหนก็ตามสบายเลย
เขาปิดไปแล้วแต่เราได้เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเขาหมดแล้ว
เราก็สงสารลูกสงสารภรรยาเขา
เหมือนกัน แสดงว่าเราก็ตามสืบไปทุกอย่างเหมือนกัน ใช่ไหมว่าเป็นใครอย่างเงี้ย
ตำรวจทำงานเร็วค่ะก็ต้องขอบคุณตำรวจปอทมาก
คือจริงเรามีข้อมูลอยู่นานมากเขาเขียนด่าเรามานานมากแล้ว
แต่เราก็หลีกเลี่ยงโดยการอุ๊ยเวลามีคนมาบอกเพจนี้ด่าเรา
หรือไอจีนี้ด่าเราเราก็จะบล็อก
แต่ปรากฏว่าพอเราบล็อกพอแฟนเราบล็อกเขาโกรธค่ะเขาก็เขียนว่ามึงพลาดแล้วที่บล็อกกู คือคือ
ตอนนี้เริ่มแบบเราก็ไม่อยากให้มันลามปามไปถึงคุณพ่อหรือพี่ชายที่แบบไม่ได้เกี่ยวอะไร

เมย์ค่อนข้างรักตัวเอง

เนี่ยถ้ามีคงแต่งงานไปหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย

อยากบอกอะไรเขาไหมคะ อยากบอกเขาว่า ตู้ตู้ตู้ตู้

แล้วก็เราอย่าบอกอะไรเขา
เราบอกว่าเขาถาม
พยายามเอาคนเข้ามาให้ถึงตัวเรา

แล้วก็ทำตัวเองอะนะคะ

ก็คุยกับตำรวจกัน
ค่ะ ไปเที่ยวเป็นไงคะ แฮปปี้มีความสุข

ไม่ได้คาดหวังว่า

เขาพูดตลอดว่าสงการก็ซ้อม

สิบสามหรือสิบสี่หรืออะไรเนี่ยแหละเขาว่างว่างสองวัน
ไปทะเลไปกันไหมโหแล้วให้โจทย์มาว่าไปทะเล
แล้วก็โรงแรมที่แบบเอื้อเฟื้อให้เราให้เราอยู่ฟรี
อะไรอย่างนี้เลยเมย์ก็เอาเพื่อนไปด้วยก็มีผู้จัดการเมย์ผู้จัดการเจมีเพื่อนไปอีก
ไปกันหกคนค่ะก็

หวานด้วยเออหวานหวาน

ก็พยายามจะเลือกชุดที่มันแบบไม่โป๊ที่สุด
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ให้ใครถ่ายรูปนะ

แล้วก็ถือโอกาสตอนงอนใส่มันอีกสี่ชุด

อืม วันนี้เจมีแผนฟุตบอล

ไปค่ะไปค่ะอย่าลืมให้กำลังใจเจด้วยนะคะ
วันนี้ สโมสรเมืองทองเป็นตัวแทนของประเทศไทย
วันนี้แข่งกับออสเตรเลีย ตอนนี้ก็คะแนนนำๆอยู่

แล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจให้นักเตะทีมชาติไทยทุกคนค่ะ
แล้วก็อย่ามาด่าเมย์เลยนะคะเมย์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฟุตบอล

ย ให้กำลังใจเจยังไงบ้าง ส่วนตัวแล้ว ส่วนตัว
แล้วก็เมื่อเช้าเขาก็ถามว่าวันนี้จะมาเชียร์ไหม
เราก็บอกว่าอยากให้ไปไหม

แล้วก็บอกว่าแล้วไปแล้วเล่นดีไหม
เขาบอกเดี๋ยวเขาจะยิงสองลูกเลย
ก็ก็รอดูค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่มีที่นี่
น่าจะเรียกได้
ไม่มีผ่านที่ทำแบบนี้